เนี่ยขับรถมีประสบอุบัติเหตุบ้างยัง?
ยังอย่าพูด ยังเลย ยังดีแล้วดีแล้ว
ขอให้ไม่มีแหละขอให้ขับขี่ปลอดภัย
แต่เหตุการณ์นี้ที่จะให้ดูคุณลุงคนนี้ค่ะ
คือขับรถนะพุ่งลงข้างทางแล้วก็ไปชนกับต้นไม้
นั่นนาลงไปแล้วนะ ใช่ไฟน่ะลุกขึ้นมาหน้ารถด้วย
เห็นสภาพแบบนี้ใครก็บอกว่าโอ้โหคนขับนี่ไม่น่าจะรอด
นั้นก็อาการสาหัสต้องแบบขึ้นเปรย์ส่งโรงพยาบาลหรือเปล่า
ปรากฏว่าลุงไม่เป็นอะไรลุงขอไม่ไปโรงพยาบาล
และปีนี้ลุงเจอแบบนี้มาห้าครั้งแล้ว หนักนะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจที่สพขลุงจันทบุรี
เขาไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่รถลงป่าข้างทางชนต้นไม้
นี่อยู่ตรงเยื้องปากซอยแปดที่ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงเนี่ยนะคะที่จันทบุรีอะ
แล้วไปเจอพวกป้ายป้ายบอกทางทางเข้าซอยมันหักล้ม
กระบะคันนี้ก็ตกลงไปข้างทางโอ้โหคุณผู้ชมดู
หน้ารถชนอยู่กับต้นไม้ลุงคนขับคือลุงพรเทพฉาบกังวาน
ลุงได้รับบาดเจ็บที่แขนที่โหนกแก้ม
ลุงป่ะไปโรงพยาบาลไม่อะไม่อะ
ลุงไม่ไปโรงพยาบาลลุงไม่ได้เป็นอะไร
ก็ลุงขับรถมาเรื่อยลุงวูบ
ลืมตาขึ้นมาอีกทีนึงรถก็ตกไปข้างทางแล้ว
ลุงลุงอย่าวูบบ่อยสิลุงอย่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยสิ
มันอันตรายโอ้ปีนี้เหรอ
ลุงเกิดอุบัติเหตุมาห้ารอบแล้ว
ไม่มีครั้งไหนลุงเจ็บหนักเลย
ไม่ใช่เรื่องน่าคุยเลยคุณลุง
นักข่าวถามบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามาถึงขนาดนี้แล้ว
ไหนมีเครื่องรางของ ขลัง อะไรไหม นี่โอ้ โหนี่อะไรเนี่ย อ๋อเอามาโชว์เลยนี่
มีหลวงพ่อเขียนฮะหลวงพ่อนางวัดเขาคิชกูฏ
พระเจ้าตักศิลป์เจ้าพ่อหลักเมืองหลวงปู่ทวด
โอ้โหนะฮะท่านท่านบอกว่านี่แหละมีบารมีคุ้มครองทุกองค์เลยนะ

พ่อหลักเมือง เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วมีอะไรอีก
ปู่ทวด หลวงปู่ทวด ปีไหนอะหลวงปู่ทวด นานนะครับเป็น
นั่งอยู่รถครับอ๋อนั่งอยู่ในรถตั้งข้างหน้ารถเลยเป็นหลวงปู่ทวด
ครับ ลุงจำได้ไหมว่ามันกี่ครั้งแล้วที่ลุงประสบเหตุ
สี่ห้าครั้งสี่ห้าครั้งแล้วลุงเป็นอะไรเยอะที่สุด
เป็นยังไง ไม่เคยเป็นไรเลย
จะเอาตำรวจพูดหรือจะเอาเลขทะเบียน
เลขทะเบียน สี่สอง

ร้อยเวรสพขลุงก็แม่ยืนยันอีกเสียงสำทับลุง
พรเทพไปบอกเออเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริง
แต่ว่าแปลกใจนะนี่นะแล้วทุกครั้งต้องเป็นเวรพี่เขาด้วยนะ
นะครับเนี่ยฮะจนได้ฉายาว่าลุงหลับใน
ลุงครับลุงครับ
ยังไงก็ระวังระวังนะนะฮะระวังนะครับ